ไปเรียนวิชาภาษาไทยกันบ้างดีกว่า ชอบค่ะ

จะบ้าแล้ว

อยู่ดีถามตำน้ำพริก น้ำขึ้นน้ำท่วม น้ำขึ้น
นี่เป็นไงเรียนจบกันมานานแล้วไม่ค่อยได้ถูกไหมล่ะ

ไปดูสิครับว่าเรียนสุภาษิตไทยให้ถูกต้องจริง
เขาทำยังไงฮะ

ป๊าดหล่อเท่
ตักน้ำใส่กะโหลก
ชะโงกดูเงา โอ้โห

เลยอะจริง เข้าถึงหน้าเข้าถึงหัวหมดเลยค่ะคุณ

หัวล้านได้หวี

มันเป็นการจำที่ดีมากนะ

สาม

งานใหญ่เลยทีนี้ ไปตามช้าง

พริกหมดสวนนะคะ โอ้

เพราะว่าเข็นคกมันจะเหนื่อย
นี่คือสุภาษิต

ให้เราเนี่ยพูดคำสุภาษิตคำบังเพลิน

อย่างเช่นเข็นครกขึ้นภูเขาทำไม

ขี่ช้างจับตั๊กกะแตนทำไม

รักลูกให้ตีทำไม
เพื่ออะไรคะ

เรียนอะไรกันไปแล้วนะดนตรี